ถามคุณผู้ชมแบบนี้ว่าคุณผู้ชมเคยโกรธหรือว่าเคยแค้นใครมากไหม

คุณผู้ชมทำยังไงที่จะระบายความแค้นนั้น

แต่ผู้หญิงคนนี้ค่ะเธอชื่อฟ้า
เธอเคยคบหากับผู้ชายคนนึง

แล้วสุดท้ายเธอบอกว่าเธอโดนเขาทำร้ายร่างกายโดน
เขาหลอกเอาทรัพย์สินไป แค้นมากสุดท้ายสิ่งที่เธอทำคืออะไรพาผู้ชายสองคนไปรุมทำร้ายใช้เหล็กใช้ไม้ตีเท่านั้นไม่พอควักปืนรัวยิงไปอีกสิบสองนัด ขโมยทรัพย์สินทุกอย่างของเขาอืม เฮ้ย
สร้อยทองกระเป๋าตังเงินสดมอเตอร์ไซค์

ล่าสุดตำรวจจับตัวได้แล้วค่ะ

ใช่นี่เสียงปืนดังรัวเลยนะคะ

ตรงนี้เนี่ยคือจุดกลับรถใต้สะพานข้าม
ก็คือตรงแถวรามอินทราค่ะ
ยิงสิบสองนัดตายไหม เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรกับผู้ชายคนนี้บ้าง

คือเขาก็เสือกกระสนเอาตัวรอดสุดชีวิตเลยนะ
นัดคือโดนไล่ยิงอะค่ะครับ
คือเขาบอกว่าผู้หญิงที่เคยคบหากันที่ชื่อฟ้าเนี่ยนะคะ ครับ
นัดมาเจอกับเขาตีสองครึ่งวันที่หกกรกฎาคม

ยิงวิ่งหนีมาเนี่ยวิ่งแบบสุดชีวิตแล้วข้างหลังก็วิ่งไล่ตามมาเห็นไหมคะ
เขาบอกว่าฟ้านัดเข้ามาให้เจอตีสองครึ่ง
พอมาถึงเสร็จปุ๊บฟ้าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ

ชักอาวุธปืนออกจากเอวรัวยิงไปสิบสองนัด
แต่คุณผู้ชมคงดูได้จากภาพนี้ว่า
ถ้าโดนก็คงโดนไม่หนักหรืออาจจะไม่โดนเลยเพราะเขายังวิ่งหนีมาได้
คือฟ้านี่มาแล้วมากับผู้ชายสองคนนี้เหรอ?

พาผู้ชายมาสองคนชื่อดานุสรกับนัทธพลอายุสิบเก้าปีกับยี่สิบสามปี
ดานุสรกับนัทพลมีทั้งไม้และเหล็ก

เขาก็วิ่งกระเสือกกระสนมาจนกระทั่งวิ่งเข้าไปจนถึงหมู่บ้านค่ะ

ดูภาพกล้องวงจรปิดจังหวะที่เขาวิ่งเข้าไปตรงหมู่บ้านนะ

นี่จังหวะที่เขาวิ่งเข้ามาตรงแถวหมู่บ้านแล้วเขาก็ยังพยายามหนีนะ
สองคนนั้นก็ยังขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามจะมาทำร้ายเขาอะ

เขาพยายามวิ่งหนีแล้วไปขอความช่วยเหลือคนในหมู่บ้านค่ะ

กลุ่มคนร้ายสามคนก็เลยขโมยมอเตอร์ไซค์ของเขาที่เขาขี่มา

เป็นฮอนด้าคลิกสีฟ้าหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเอาไป

เอาสร้อยคอทองคำหนักสามบาทมูลค่าเก้าหมื่นบาทไปด้วย
เอากระเป๋าสตางค์สี่พันบาทเงินสดอีกห้าพันบาท
ปล้นทรัพย์เขาแล้วหนีไปเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าเคราะห์ดีจริงค่ะ

ผู้ต้องหาสามคนในคดีนี้คนหนึ่งคือฟ้าชื่อธนพรสุวรรณพุ่มอายุสามสิบเอ็ดปี

คนที่สองดานุสรบุญประคมอายุยี่สิบสามปี
และคนที่สามนัทพลโยธไทยอายุสิบเก้าปี

ของกลางมีทั้งปืนพกสั้นเก้ามมหนึ่งกระบอก
ซองบรรจุกระสุนปืนทรัพย์สินมีค่าแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้เป็นพาหนะในการก่อเหตุ
พอตำรวจจับฟ้าได้ตำรวจถาม

ตอนที่คบกันคบกันลึกซึ้ง

บอกว่าเขาหลอกลวงเธอเอาทรัพย์สินเธอไปแล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอ
โกรธแค้นมากเธอก็เลยชักชวนรุ่นน้องที่สนิทกันไปก่อเหตุค่ะ

คนขวานี่ตำรวจคนซ้ายเสื้อสีดำที่ถือปืนเนี่ยคือฟ้านะ

ส่งคุณเนติชาวค่ะไปที่จุดเกิดเหตุก็ได้เจอกับชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์

แล้วก็เห็นคนผู้เสียหายอะ
ปีนรั้วเข้ามาในหมู่บ้านเลยเพราะถูกผู้หญิงไล่ทำร้ายขอความช่วยเหลือ
เขาบอกว่าวิ่งมาบอกผมถูกยิงผมถูกยิงช่วยผมด้วย

หลังจากที่คุณลุงเจอเขาแล้วได้มีการพูดคุยหรือว่าเขาเล่าอะไรให้ฟัง พูดคุยอ๋อไม่ครับ

เจอแล้วก็อยู่แค่นั้นเราก็ต้อนสุนัขเข้าเข้าบ้านอะ
เพราะมันเห็นคนแปลกหน้ามามันจะเห่า
ก็เลยต้อนเข้ามาก็เลยไม่ได้ออกไปครับ
ก็บ้านนู้นเขาโทรแจ้งตำรวจให้
เบื้องต้นฟ้าได้รับการประกันตัวออกมานะคะ
วงเงินประกันตัวชั่วคราวหนึ่งแสนบาท
เพราะว่าก็อยากจะฟังเรื่องราวฝั่งนั้นแต่ก็ยังติดต่อไม่ได้

โทรไปสอบถามเรื่องราวนี้เขาบอกว่า
เขาไม่ขอให้ข้อมูลแต่เขาให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้วค่ะ
ตอนนี้ถามว่าแล้วเจ็บตรงไหนบ้างพี่โดนรัวยิงตั้งสิบสองนัด
เขาก็โชคดีนะเขาไม่โดนยิงไม่เข้าแบบไม่โดนเลย

แต่เจ็บที่ขาเพราะถูกตีด้วยท่อนเหล็กนะคะ
เขาบอกว่าก็ขอให้มันเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมก็แล้วกัน
เบื้องต้นทั้งสามคนโดนแจ้งข้อหาหนักหลายข้อหานะคะ
ร่วมกันพยายามฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
ปล้นทรัพย์โดยใช้อาวุธหรือยานพาหนะ
ยิงปืนโดยไม่มีโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ครอบครองปืนกับเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ก็หลังจากนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมพยาหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็เตรียมที่จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ

คือถ้าจะระบายความแค้นแก้แค้นหรือจะอะไรยังไง
มันต้องไม่ใช่วิธีการลักษณะแบบนี้ใช่ไหม มันทำร้ายกันไม่ได้